ฟินกันก่อนเลยนะคะสำหรับคู่ของหมากปรินและคิมเบอรี่
ใครที่เป็นแฟนคลับของคู่นี้ขยับมาฟังใกล้เลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคิมเบอร์รี่เขาออกมาพูดแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยนามสกุลสุภารัตน์จ้า

เขามีโจทย์สนุกให้เล่นตอบคำถามกัน
โจทย์ก็คือว่าห้ามตอบถูก
และคำถามที่ทำเอาเหล่า เอฟ ซี ฟินที่สุดก็คือคำถามนี้ค่ะ

อันนี้คืออะไรคุณใครอะ พี่หมา

กรี๊ดได้ไหมคะพี่จี้

อนุญาตให้กรี๊ดกันออกมาได้เลยนะคะ

แต่จริงข้อนี้คิมก็เกือบตอบไม่ตรงโจทย์นะ

แต่ว่านามสกุลสุภารัฐเนี่ยเดี๋ยวสาวคิมก็ได้ใช้แล้วเปล่า จริงข้อนี้
คิมตอบผิดนะจ๊ะเพราะว่าอีกเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนแล้ว
ถูกต้องดูไปก็เขินไปอิจฉาเนอะ

เบอร์รี่ยังเล่าถึงเรื่องราวชีวิตรักแปดปี
ที่ต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่ไม่น้อยนะคะ
และกว่าจะลงตัวกลมกล่อมแบบที่ทุกคนเห็นเนี่ย
บอกเลยว่ามีเรื่องเมาส์แบบที่ไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อนเพียบเลย
ความรู้สึกที่เริ่มห่วงห่วงตอนเริ่มเล่นละครด้วยกัน
แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนอุ้ยยังไม่ได้เป็นแฟนแต่เริ่มห่วงกันแล้วอยากรู้เนอะ
ไหนสาวคิมก็เอ่ยปากแล้วแหละว่าเออ

แล้วก็เขาบอกว่าคิดว่านุ่มหมากปรินเนี่ย

ก็เลยทำให้นางเนี่ยกล้าที่จะเข้าหานุ่มหมากในช่วงแรกที่เข้าสู่วงการ
บอกเลยว่ายิ่งฟังเรื่องราวของคู่นี้ก็ยิ่งหวานนะคะ
พี่แจ๊คแต่งเถอะเนาะไหนก็ไหนแล้วเนาะ
สวยทุกโมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นการออกงานอีเวนต์
ถ่ายรูปคลิปแบบธรรมดาแบบเปลือยหน้าไม่แต่ง makeup no makeup ก็สวย
เผื่อว่าปุ๊บปั๊บมีสะพงสะพ้ายอะไรอย่างนี้
ตอนเจอกันแรกอะเพิ่งมารู้สึกห่วงและห่วงตอนประมาณเล่นละครคู่กันเรื่องที่สาม
เจอแรกหมากเขาไม่ค่อยสนใจเพราะนั่งอ่านแต่นิยายเพชรพระอุมาทั้งวัน
เออ เมา เอ็นดู